ผู้ชมครับเรื่องของกระสุนที่ยิงออกไปแล้วตกลงมา
เขาดาวน์ปีใหม่เนี่ยมีสุราชธานีนะครับอ่า
ที่บ้านสองหลังโดนเข้าไปอันนี้หลังแรกนะครับ
หลังนี้นะครับอยู่ที่ตำบลท่าทองใหม่
แล้วตกหลังตู้ นี่ฮะ โอ้โห แล้วเจ้าของบ้านบอกว่า อีกห้าสิบเซนติเมตรเนี่ยเป็นจุดที่น้องสาวของเจ้าของบ้าน
นอนหลับอยู่โอ้โหนี่ห้องนอนชั้นสองของบ้านนะครับจากหลังคาทะลุฝ้าเพดาน
แล้วก็ลงมาที่หลังตู้ฮะเป็นกระสุนปืนขนาด
เปิดไฟมาดูเอ้ากระจกแตกหมดแล้ว
จากบ้านหลังแรกเมื่อสักครู่นี้ไปอีกร้อยเมตร

หลังนี้ก็อยู่ในพื้นที่ใกล้กันนี่แหละนะครับ
หลังนี้ตกใส่หลังคาทะลุฝ้าเพดานลงมาถึงพื้นบ้าน
โอ้โห เจ้าของบ้านบอกช่วงเที่ยงคืนนะเมื่อคืนนี้
ปิดประตูบ้านเสร็จเดินเข้าห้องนอนได้ห้านาที
ได้ยินเสียงเหมือนกับมีของตกใส่พื้นบ้านก็ออกมาเดินดู
ฝ้าเพดานมีรูทะลุลงมา นี่ฮะฝ้าเพดาน
แล้วที่พื้นมีกระสุนปืนตกอยู่ก็เลยไปแจ้งตำรวจสพกาญจนดิต
ตำรวจมาตรวจสอบเป็นสิบเอ็ดมมเหมือนกันก็เหมือนกับหลังเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ
เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะไปไล่ตรวจสอบว่าเมื่อคืนนี้
แถวนั้นบ้านไหนยิงปืนมั่งอย่างน้อยก็สองนัดนี่แหละ
ตกใส่หลังคาบ้านสองบ้านอะนะทีนี้ไอ้พวกที่ชอบยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ย
เมื่อไหร่จะสำนึกสักทีว่าไอ้ที่แบบคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอก
ยิงขึ้นไปไม่เป็นไรหรอกเห็นไหมทะลุหลังคาบ้าน
ฝ้าเพดานลงมาข้างล่างเนี่ยถ้ามีคนก็โดนก็ตาย
ใช่ ค่ะผิดกฎหมายด้วยนะคะมี โทษทั้งจำทั้งปรับนะคะ ครับ ครับ